ไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านที่สมุทรปราการเดือดร้อนจากนักเรียนนักเลงเท่านั้นนะคะ
ที่นางรองบุรีรำลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ
เป็นนักเรียนนักเลงมาเป็นกลุ่มเหมือนกันค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วมีกระบะปิดท้ายนะคะ
หลังจากนั้นมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
โดยเฉพาะจุดจุดหนึ่งค่ะเขาไปหยุดอยู่แล้วปลาคว่างปลาสิ่งของอะ
ใส่ทั้งเด็กใส่ทั้งคนแก่นั่งอยู่ข้างทางและยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะคะ

แจ้งตำรวจหน่อยเด็กนักเรียนนักเลงที่บอกว่านักเรียนนักเลงเป็นนักเรียนจริง
ใส่ชุดนักเรียนกับชุดลูกเสือ ขี่รถจักรยานยนต์มาแบบนี้แล้วก็บึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นสร้างความเดือดร้อนทางเสียงแบบนี้เนี่ยนะคะ
จุดเกิดเหตุคือถนนสายบ้านโคกไม้แดงละลวดตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
แล้วจะได้ยินจากคลิปนะบางช่วงบางตอนปั้งปั้งปั้งเป็นระยะเขายิงปืนขึ้นฟ้าค่ะ

เขาบอกชาวบ้านแถวนั้นหวาดภาวะกลัวโดนลูกหลง
คนที่ถ่ายคลิปชื่อว่านางสาวน้ำค้างพวงมาลีค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นสี่ห้าโมงเย็นนั่นแหละ
พุธที่ผ่านมากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะ
เริ่มต้นมาด้วยขบวนของรถจักรยานยนต์
แล้วมีรถกระบะปิดท้าย
พอมาถึงถนนบริเวณหน้าบ้านบ้านผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
เร่งเครื่องใส่บ้านผู้ใหญ่บ้านเลย
แล้วก็โยนไม้ใส่จุดที่มีเด็กนั่งอยู่
มีคนแก่นั่งอยู่มีผู้หญิงนั่งอยู่
มีคนพิการนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ไม่สนใจเลยว่าที่โยนไปจะไปโดนใคร
และหลังจากนั้นก็พากันขี่ผ่านไป

ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหลายนัดนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นการข่มขู่อะไรสักอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านเอง

เอาไปถามชาวบ้านอีกคนค่ะถึงความเดือดร้อนนะคะ
นางปรานีเป็นชาวบ้านโคกไม้แดงนี่แหละ
ก็พูดถึงพฤติกรรมกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

เพราะวัยรุ่นมันมีปืน
เพราะขนาดมีเด็กมีคนแก่มีผู้หญิงนั่งอยู่
มันยังโยนท่อนไม้ใส่หน้าบ้านเขาเลย
โดยไม่ได้คิดว่าจะถูกใครนะคะ
อยากให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่นมาจัดการหน่อย
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันถ้าสมมุติถูกลุกหลงนะ
และเกิดการเสียชีวิตเกิดบาดเจ็บขึ้นมานี่มันจะหนักกว่านี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เห็นภาพแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องมือถือนี้
รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิด
จะใช้เป็นหลักฐานค่ะติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มวัยรุ่น
มาดำเนินคดีค่ะจัดการให้หน่อยละกันนะคะ
ภาพแล้วไม้เรียวในมือแม่สั่นกันบ้างไหม